ติดอกติดใจถึงขั้นว่าผมเคยไปฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกศิษย์กับท่านแล้ว

ผมขอหน้าจออย่างนี้ทุกวี่ทุกวันท่านเองยังไม่ใจอ่อน

คุณขอเยอะเกินไปคุณดูเป็นคนโลภนะคะ
ที่นี่ฮะที่อำเภอนครชัยศรีไปกันให้ถูกนะ
จังหวัดนครปฐมฮะเหล่าบรรดาสาธุชนเข้ามากราบไหว้ขอพร

ชื่อดังที่โด่งดังมาก
เอาจริงนะเคยมีคนมาขอโชคลาภ
แล้วเขาได้รางวัลกันไปสามสิบล้านเลยนะ
นั่นคือเสียงล่ำลือที่ว่ากันมา

น้องก้าวกุมารทองเดิมเนี่ยก่อนคุณจะไปคุณต้องรู้จักเขาก่อน
เขาเป็นกุมารทององค์ยืนขนาดหนึ่งเมตร
เนื้อโลหะตามตำรับเลยนะ
สำหรับหลวงปู่แย้มสร้างมาตามนั้นเลยนะ
แล้วก็ได้นำมาถวายแก่พระอาจารย์แป๊ะ
เพื่อให้สาธุชนได้มากราบไหว้บูชานั่นเอง
ในวันนั้นฮะที่นักข่าวของเราลงพื้นที่ไปทำเล่น
ดารา นักแสดงหนุ่มรูปหล่อนี่นี่นี่นี่น้องบิวกิติพัฒน์ ใครคะ

นี่ใช่หลายคนเขารู้จักน้องใบตองแฟนคลับเขาเยอะทำเป็นเล่นไป
น้องบิวเนี่ยก็เดินทางมาให้พระอาจารย์แป๊ะลงอัคระยันหลังฝ่ามือให้
ซึ่งเป็นยันที่ไม่ธรรมดาชื่อว่ายันเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเมืองบาดาน
ชื่อยาวด้วยนะนี่ฮะเขาบอกว่ายันนี้กำลังเป็นที่นิยมในหมู่ของนักเสี่ยงโชค
รวมไปถึงนักธุรกิจแล้วก็สายมูเตลูก็คืออารมณ์ประมาณว่า เมตตามหานิยมไง
น้องบิวเชื่ออย่างนี้นะครับว่ายันเนี่ยมันจะช่วยเสริมความเข้มขลังเรียกเงินเรียกทองมาให้
และส่งเสริมในเรื่องของจิตใจให้มุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะครับน้องบิวมาแล้วน้องบิวอย่าลืม
อย่าลืม ไปกระชิบข้างหูกุมารทอง เก้าเยียบ ขออะไรไม่รู้เหมือนกันแหละ
แต่เราก็อยากจะรู้อะเนาะน้องบิวบอกบอกไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่เป็นจริง
แต่สิ่งหนึ่งที่บิวโชว์ให้ดูได้คืออะไร ปองปอง นี่เลย หนึ่งปอง อะไร โอ้ มาแล้ว
บางคนบอกเอาสามปองไม่เอาเอาแค่สองปองพอ
จะได้จำกันง่ายตามนี้นะจ๊ะ
จะให้โชคหรือไม่อันนี้เราไม่สามารถบอกได้ มันเป็นเรื่องของบุญภาวาสนาส่งของแต่ละคน
แต่ว่านี่นี่เป๊ะเลยนะเป๊ะยังไงอายุดิฉันเลยเนี่ยเฮ้ยแปดสิบสามเลยเหรอ
เรียงหลักให้มันถูกสิเขาเอาสามขึ้นก่อน
คุณกินอะไรเข้าไปอะบัวหิมะเหรอทำไมถึงดูดีอย่างเงี้ยอายุ
สาม แต่ถ้าแปดสิบสามได้อย่างนี้ก็เอานะ แปดสิบสามได้อย่างนี้ก็
ว่าไป แต่ว่าคุณป้าจับมาคุณป้าได้ยี่สิบเก้านะ
ไวเหมือนกันนะเนี่ย ได้เปล่า
ว่ากันไปมันเป็นแบบว่าความเชื่อส่วนบุคคล